จีนก็ได้ประสบความสำเร็จนะครับ
ในการส่งห้องทดลองอวกาศเทียนกงสอง

เพื่อเตรียมการก่อนที่จะส่งนักบินอวกาศขึ้นไปประจำการในเดือนหน้า
โดยโครงการสำรวจอวกาศนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่ง
เป้าหมายของจีนที่หวังที่จะสร้างสถานีอวกาศ
แล้วก็ส่งมนุษย์ไปเหยียบดาวอังคารในอีก สี่ ปีข้างหน้าครับ

ซึ่งบรรทุกห้องทดลองอวกาศเทียนกง๒
ถูกปล่อยออกจากฐานปล่อยทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีนนะครับ
ภาพนี้เป็นภาพจากโทรศัพท์มือถือในระยะห่างจากจุดปล่อยเพียง หนึ่งร้อย เมตร
ซึ่งก็ถือว่าเป็นระยะที่ใกล้ที่สุดที่มีการถ่ายวีดีโอเอาไว้
โดยห้องทดลองอวกาศเทียนกงสองจะโคจรรอบโลก
ระยะที่ห่างจากโลกประมาณ สามร้อยเก้าสิบสาม กิโลเมตร
ซึ่งในเดือนหน้าจีนก็จะส่งยานอวกาศเฉินโจ สิบเอ็ด

ปฏิบัติภารกิจภายในห้องทดลองอวกาศแห่งนี้
เป็นเวลารวม๓๓วัน
ซึ่งก็จะถือเป็นภารกิจบนอวกาศครั้งแรกของจีนในรอบ สาม ปี
และในปีหน้าจีนก็มีแผนเชื่อมต่อห้องทดลองอวกาศเทียนกงสอง
และเทียนกงหนึ่งเข้าด้วยกันเพื่อเติมเชื้อเพลิง
โดยภารกิจของห้องทดลองอวกาศเทียนกงสอง
ก็หวังเอาไว้นะครับว่าจะทดลองทางวิทยาศาสตร์

รวมไปถึงการสำรวจภูมิประเทศของมหาสมุทร
ได้เริ่มต้นโครงการส่งนักบินขึ้นไป
ประจำการบินอวกาศครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อย
เป็นชาติที่ สาม ต่อจากรัสเซียแล้วก็สหรัฐอเมริกา
โดยทางการจีนมีเป้าหมายว่าจะสามารถส่งสถานีอวกาศ
โคจรรอบโลกได้สำเร็จภายในปี สองพัน
และมีเป้าหมายส่งมนุษย์เหยียบดาวอังคารให้ได้ในปีเดียวกันครับ